ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ผู้ที่มาวัดพระธรรมกายเนี่ยนะครับ มีหลากเพศหลายวัย
ล้วนแล้วแต่มีการศึกษาเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นข้าราชการครูบาอาจารย์ก็มี
เป็นผู้ที่มีหน้าตาทางสังคมก็มากมาย
ผมคงไม่สามารถที่จะคาดการณ์อะไรล่วงหน้านะครับ
ที่เราจะมาบอกณสถานที่ตรงนี้ได้
แต่ก็ยืนยันว่าทุกคนนั้น มาวัดก็มาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะครับ
คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย คงจะยากที่จะมีคนไปสั่งให้ซ้ายหันขวาหันได้
เพราะมีจำนวนมาก เป็นหลักแสนหลักล้าน
และทุกคนก็มีความคิดเห็นของตนเองที่ผ่านมาไม่มีใครสั่งการ
แล้วก็คงจะมีใครสั่งการไม่ได้ด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีที่กินพื้นที่ข่าวตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ
ตกลงแล้วก็จะเป็นหนังม้วนเดิมหรือเปล่าฉายซ้ำนะคะ
ว่าจะว่าจะก็ไม่ทำอะไรสักทีแต่ว่าในระหว่างที่มีรายงานข่าวแทบจะทุกชั่วโมงเนี่ยนะคะ
สิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้ค่อยมีโอกาสพูดคุยกัน
จริงแล้วถ้าย้อนกลับไปมีหลายประเด็นที่เป็นข้อถกเถียง
วิพากษ์วิจารณ์แม้กระทั่งมีการดูหมินดูแคลนกันด้วยนะคะ
ว่าตกลงคนซึ่งอยู่ในวัดพระธรรมกายเป็นลูกศิษย์ลูกหา
ยังไม่ต้องพูดถึงพระสงฆ์นะคะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาแน่
รู้ไหมว่านอกวัดเขาพูดถึงตัวเองว่าอย่างไร
แต่ถ้าดูในโซเชียลมีเดียเขารู้นะคะ
แต่คำถามคือว่าสถานการณ์เดินมาถึงจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย
ความรู้สึกไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดเลยหรือ
มีความรู้สึกอย่างเดียวกันต้องการอย่างเดียวกัน
และคิดว่าควรจะทำแบบนี้อย่างที่ทำไปตลอดเลยหรือนะคะ
วันนี้สองท่านจะคุยกันกับเราทั้งเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์
แล้วก็สิ่งที่หลายคนก็อยากจะถามคำถามเดิมอีกครั้งว่า
ยังจะรู้สึกเหมือนเดิมอีกหรือนะคะ
ท่านแรกเป็นรองโฆษกของคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายนะคะ
คุณกันนิกาอยู่ศรีอีกหนึ่งคนก็เป็นลูกศิษย์วัดเช่นเดียวกันคุณ
เอาถามจริงเลยนะคือคนรายงานข่าวเนี่ยกำกึ่งนะคะ
คือเวลามันมีข่าวออกมาแต่ละทีแต่ละทีเวลาไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งหน่วยงานรัฐ
หรือทางฝั่งของลูกศิษย์ออกมาพูดมันก็เหมือนจะมีอะไรคืบ
แต่ตลอดที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าหนังมันเป็นหนังม้วนเดิม
แล้วฉายไปฉายมาเหมือนก็ค้ำกันอยู่เนี่ยนะคะ
ความรู้สึกของลูกศิษย์รอบนี้รู้สึกว่าของจริงแล้ว
หูเข้มกว่าคราวที่แล้วอีกหรือไม่หรอกมันก็เหมือนเดิม

ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณจอมขวัญก่อนเลยนะคะ
กับรายการที่ให้โอกาสเราสองคนนะเป็นผู้แทนของศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนะคะ
ถ้าถามถึงคำถามว่าณเวลานี้พวกเราทุกคนรู้สึกยังไงบ้าง
เราก็ยังคงต้องตอบว่าเราก็เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เพราะว่าท่านก็สอนเรามาให้เป็นคนดีหมั่นทำทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนา
แล้วทุกครั้งที่ณเวลานี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
เราก็ทยอยกันเดินทางมาวัด เพื่อที่จะมาสวดมนต์สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร
บูชาพระรัตนตรัยที่เราทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องมา
ตั้งแต่ในช่วงเข้าพรรษาแล้ว ก็อาจจะมีบ้านที่เราก็ได้รับฟังข่าวสาร ค่ะ
ที่โหมกระหน่ำเข้ามาทุกกระแสสื่อเลยนะคะ
มันก็ทำให้รู้สึกว่าเออมันก็น่าตกใจเหมือนกัน
ว่าเรามาถึงจุดๆนี้ได้อย่างไรเออเรามาวัดตั้งใจมาสวดมนต์มาปฏิ ได้ยังไง
บัติธรรมกัน แต่โดนขัดขวาง โดนไล่ลงจากรถ โดนต่างๆนานาแล้วแถมที่ผ่านมาเหมือนกับมีกระแสว่าจะมา บุกเราถึงข้างในวัด มันก็รู้สึกว่ามีหวาดหวั่นหวาดกลัวเล็กน้อย แต่ว่าเรา
ก็ยังคงเดินหน้าเพื่อทำความดีต่อไปค่ะ ถามคุณสาธิดาเหมือนกันค่ะคือรอบนี้ที่มีการสวดมนต์รอบ
ดิฉันใช้คำว่ารอบนี้เพราะว่าเหมือนกับมีกิจกรรมต่อ เนื่องมาก่อนหน้านี้ ค่ะ
นะคะก่อนที่จะมีหมายออกมาจากศาลซะด้วยซ้ำ
คือรอบนี้รอบใหญ่นี้เริ่มสวดมนต์กันมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
คือก็สวดมาตั้งแต่เข้าพรรษาแล้ว
จริงก่อนเข้าพรรษาหลวงพ่อก็มีให้สวดบทธรรมจักรกันมานานแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ยิ่งก็คือเป็นช่วงวิกฤตใช่ไหมคะ
ของประเทศที่เราก็ได้การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ไป
เราก็เลยตั้งใจที่จะสวดเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่
หลวงราชการที่เก้าผู้ทรงประเสริฐ
แล้วก็ยิ่งช่วงนี้ก็เพิ่งเถลิงถวันนะคะ
กำลังกำลังจะขึ้นครองราชของในหลวงรัชกาลที่สิบด้วย
ก็เลยถวายสวดพระพรชัยมงคลไปด้วย
ก็เลยยิ่งตั้งใจที่จะทวีความดีทวีบุญกุศล

คุณคุณสาธิดาจริงไหมว่าคือลูกศิษย์มาเยอะขึ้นในช่วง
หลังจากมีข่าวนี้เนี่ยหมายสารเนี่ยคือมาเยอะขึ้นจริงไหม
ต่อให้กิจกรรมมีมานานแล้วแล้วก็ตั้งใจดีก็ตามนะคะ
แต่ลูกศิษย์ลูกหามาเยอะขึ้นจริงไหม?

เพราะว่าคนเห็นข่าวประโคมกันมา
เหมือนที่พี่ขวัญบอกใช่ไหมคะว่ามาโอ้โหทุกชั่วโมงขนาดนี้
ทุกคนก็ตกใจค่ะก็เป็นห่วงวัดที่เรารัก
วัดทุกคนก็ร่วมกันสร้างกันมาลงขันกันมาคนละบาท
จนถึงเป็นพันล้านทุกคนก็ร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้นมา
ถามวัดที่เรารักจะโดนข่าวโดนหมายค้นกันขนาดนี้
ถ้าไม่เข้ามามันก็แปลกอะค่ะ
รู้สึกไหมคะว่าการมาสวดมนต์คราวนี้เป็นเครื่องมือด้วย คุณกนิกา

เพราะว่าเราก็ถูกสั่งสอนมาแบบนี้ว่าเราเนี่ยไม่สู้ไม่หนีทำดีเรื่อยไป
และสิ่งที่ทำที่ดีที่สุดณเวลานี้ก็คือทำใจของเราให้สบายๆ
อย่างที่คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอนพวกเราไว้
ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเครื่องมือในการเป็นโล่เป็นกำแพง

ไม่ค่ะ ปฏิเสธ เลยค่ะ ไม่รู้สึกเหรอคะ

จริงก็คือเราก็เราตั้งใจสวดอะค่ะเพื่อที่จะปกป้อง
ถามคือถ้าเกิดจะหาว่ามาเป็นโล่มนุษย์อะไรก็แล้ว
แต่จริงวันนี้เราไม่ได้มาปกป้องใคร
เราตั้งใจมาปกป้องพระพุทธศาสนามากกว่าให้พ้นภัย
เพราะยิ่งในช่วงนี้ก็คือมีข่าวคราวที่เสื่อมเสียในเรื่องของพระสงฆ์เยอะแยะ
เหมือนอย่างล่าสุดเนี้ยค่ะ เรื่องของรถเบนซ์ของสมเด็จ
ก็ประคมข่าวกันเยอะแยะแล้วซึ่งตอนนี้ล่าสุดก็เปิดเผยออกมาแล้วว่า
ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ก็ไม่มีสื่อไหนเลยค่ะบอกว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์จริง
แล้วก็ยิ่งวัดเราก็อาจจะมองว่าเป็นวัดใหญ่ อารมณ์เหมือนลูกลูกคุณหนูอาจจะโดนหมั่นไส้เยอะอย่างเงี้ย
ทั้งทั้งที่จริงแล้วเราก็ตั้งใจทำความดีมาโดยตลอด ซึ่งคนหลาย ๆ คนก็รับรู้รับทราบ
บางทีมีองค์กรทั่วโลกเขาก็ได้เห็นนะคะว่าหลวงพ่อก็ได้ช่วยเหลือได้ทำความดี
ได้ไปสอนนั่งสมาธิทั่วโลก ซึ่งพอได้ยินข่าวอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็เป็นห่วงกันทั่วโลกอะค่ะ
ก็มีการส่งหนังสือกันมายังสำนักนายกรัฐมนตรีกันเยอะเลย
ดิฉันไม่ได้ไม่ได้เข้าไปล่วงเกินในแง่ของความศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาวัดแน่นอนนะคะ
จริงอยากให้พิสูจน์ให้จบไปเลยอะ คือไม่ต้องคาราคาซังกันอยู่แบบนี้คือ
หลวงพ่อไม่ออกมาเขาเข้ามาในวัดไม่ได้
ไม่ได้เจอหน้ากันไม่ได้ดำเนินการขั้นต่อไป
คือก็จะโดนอยู่แบบนี้ก็จะโดนดูถูกดูแคลนดูหมิน
แม้กระทั่งคอรหาเนี่ยนะคะก็จะโดนอยู่แบบนี้
คุณกันนิกาเอาอีกใจหนึ่งเรารู้สึกไหมว่า
มันให้มันเป็นไปตามขั้นตอนให้จบไปเลยไหม
เพราะในเมื่อลูกศิษย์รู้และเชื่อว่าหลวงพ่อไม่ผิด
อยากให้พิสูจน์ให้จบไปเลยไหมคะ
จริงแล้วหลวงพ่อและทุกๆคนในวัดพระธรรมกาย
ได้มีการขอร้องเจ้าหน้าที่ไปแล้วตั้งแต่แรก
ว่าหลวงพ่อท่านป่วยนะอาภาษณ์นะอายุเจ็ดสิบสองปีแล้ว
ไม่สามารถออกมารับทราบข้อกล่าวหานอกวัดได้ แล้วก็ขอร้องให้เจ้าหน้าที่ได้ไปดำเนินการต่างๆที่วัดผ่านมาแล้วด้วย และเจ้าหน้าที่
เลยขั้นตอนนั้นมาแล้ว แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเราก็ ต้อง
เขาเรียกว่าหลวงพ่อท่านยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว
แต่ ณ เวลานี้พวกเราลูกศิษย์เองรู้สึกว่า
กระบวนการที่จะพิสูจน์ความถูกต้องเนี่ย
มันดูเหมือนไม่ยุติธรรมหรือ เปล่า ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
แล้วเราก็ไม่มั่นใจว่าถ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ท่านเข้าไปสู่กระบวนการแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
และใครจะรับผิดชอบผลที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ
ถ้า ดิฉันลองคิดอย่างคนที่เห็นคนละอย่างกันเลยนะคะ
อย่างนี้ใครก็อ้างได้นะคะดิฉันโดนคดีดิฉันก็อ้างได้นะคะว่า

เพราะดิฉันไม่เชื่อว่าจะยุติธรรมกับดิฉัน
ดิฉันอ้างได้ตลอดไปเลยนะคุณกันนิกา

แล้วเราจะอยู่กันยังไงถ้าทุกคนอ้างกันหมดเลยอะคะ
แต่ว่าเราเราบอกแล้วว่าเราเนี่ยมีข้อมูลที่ถูกต้อง
เราสามารถยืนยันได้ถึงความถูกต้อง

แต่เราไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่ยอมรับทั้งเอกสารข้อมูลต่างๆที่เราเคยได้ให้ไปแล้ว
อย่างคดีของสหกรณ์เครดิตยูเนียน
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของคดีความของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมันเป็นจุดเริ่มต้นมาจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะคะ
แล้วก็เราก็ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วไม่มีคดีความอะไรเกิดขึ้น
เพราะว่าผู้เสียหายคือสหกรณ์เครดิตยูเนียนนั้นไม่ได้เอาความอะไรกับวัดพระธรรมกายและพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้ว
แต่ตอนนี้เหตุไฉน มันมาถึงจุดจุดนี้ได้อย่างไรที่วัดพระธรรมกาย
ณเวลานี้โดนไปแล้ว สี่สิบสาม คดีภายใน หก วันที่ผ่านมา
คุณคณิกากำลังจะพยายามสื่อสารกับดิฉันว่าโดนโทษนะคะเอาตรงคือโดนกันแกล้งเหรอ
เราก็ไม่ทราบ ถ้ามีใครบอกได้เราก็อยาก
ถึงไม่ว่าจะเป็นผ่านสื่อหรือผ่านสื่อส่วนตัวของ ลูกศิษย์ลูกหาเอง ค่ะ
แม้กระทั่งในนามของวัดเองก็แล้วแต่คือตอนนี้รู้สึกว่า ไม่เป็นธรรม ถูกอคติคือตั้งใจแบบมีธงจะเล่นวัดพระธรรมกายเล่นหลวงพ่อแน่ๆอย่างนี้เหรอคะ

จริงคือเราก็ไม่ได้คิดขนาดว่าเป็นปฏิปักษ์กับทางเจ้าหน้าที่หรือว่าทางสื่อมวลชนนะคะ
แต่ว่าอยากจะอธิบายในเรื่องของคดีตรงนี้ว่าที่มาที่ไปก็คือตั้งแต่แรกก็เหมือนที่พี่กนิกาได้เล่าไปว่า
ในเรื่องของคดีซึ่งนักกฎหมายทั่วประเทศก็ได้แจ้งแล้วว่าทางเจ้าหน้าที่สอบสวนเนี่ยสามารถมาแจ้งข้อกล่าวหาที่วัดได้แต่ทำไมไม่มา
ซึ่งอันนี้ก็คือการทำตามกระบวนการ แต่อันนี้คือเราหรือเขากันแน่ที่ไม่ทำตามกระบวนการ
เรียนขอขอลองแย้งเข้าไปในนี้นิดนึงนะคะ
ถ้าสมมุติอันนั้นเป็นข้อสงสัยและยังจริงแล้วเป็นน้ำหนักมากด้วย

เอาล่ะคุณจะวิภาควิจารณ์การทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรก็แล้วแต่
ว่าไม่ได้เข้าไป แจ้งข้อเก่าหาในวัด
แต่มันผ่านจุดนั้นมาแล้วจนถึงจุดนี้วันนี้มันถึงขั้นตอนนี้แล้ว
ทำไมไม่ให้ความร่วมมือดิฉันไม่ได้ลืมนะคะแต่มันผ่านมาแล้ว

คือก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ค่ะมันก็ต้องมาเริ่มที่จุดแรกกันก่อน
ในเมื่อจุดแรกมันไม่ถูกต้องแล้วมันมาถึงจุดนี้
ในเมื่อเม็ดแรกอะค่ะกระดุมเม็ดแรกมันผิด
และมาต่อต่อมามันเหมือนคุณผูกปมผิดมันตั้งแต่แรก
แล้วจะมาให้เราแก้อย่างเงี้ยมันซึ่งมันจริง ๆ มันไม่ใช่หน้าที่ของเรา
ตั้งแต่แรกอันนี้ต้องขออนุญาตอธิบายนะคะในเรื่องของคดี
เพราะคดีเรื่องของทางแพ่งนะคะเป็นคดีเรื่องของการเงิน
แน่นอนถามสืบสวนสอบสวนเพื่ออะไรคะก็ต้องการเงิน
หรือไม่ข้อมูลว่าเงินตรงนี้ไปอยู่ที่ไหน
แต่ในเมื่อทางสหกรณ์ซึ่งซึ่งเป็นผู้เสียหายก็ได้ถอนฟ้องไปแล้ว
และผู้เสียหายก็ได้รับเงินเยียวยาจากพวกเรา
ที่ได้ลงขันกันไปคนละบาทสองบาททุกคนได้ร่วมกันช่วยเหลือ
ไปแล้วได้รับเงินไปแล้วข้อมูลซึ่งหลวงพ่อก็ได้มอบข้อมูลให้ไปหมดแล้ว
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่สอบสวนก็ได้มาเห็นได้มาเห็นอาการอาภาษณ์ของหลวงพ่อ
แล้วก็มาเจอหลวงพ่อจริงๆแล้วก็ได้รับข้อมูลไปแล้ว
ก็ทุกอย่างเคลียร์ไปหมดแล้วแล้วต้องการอะไรใช่
และตอนนี้เหมือนต้องการคือเมาหมายหมายเรียกมาที่วัดไม่ได้
แต่พอเป็นหมายจับมาที่วัดได้และต้องการหลวงพ่อไป
ซึ่งอย่างที่เราทราบกระบวนการของพระไม่เหมือนกับคนธรรมดา
ต้องจับศึกก่อนที่จะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งเราพร้อมที่จะทำ
เพราะว่าในคดีปีสี่สองหลวงพ่อดำเนินคดีดำเนินตามกฎหมายทุกอย่างถึงเจ็ดปีนะคะ

คุณสาธิดาดิฉันเราเราเราไม่ถกเถียงกันเรื่องของการตีความข้อกฎหมายหรือกระบวนการยุติธรรมนะคะ
แต่เอาใจลูกศิษย์ตอนนี้เนี่ย คุณสาธิตาคิดว่าหลวงพ่อ ออกมาพิสูจน์เลยหลวงพ่อยังไงก็ถูกอยู่แล้ว

จริงพิสูจน์ได้ค่ะจบได้แน่นอนค่ะแต่ตอนนี้หลวงพ่ออาภาษณ์ไงคะ

ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอหลวงพ่อมานานมากแล้ว
ถ้าพี่ขวัญรู้ก็บอกหนูด้วยนะคะหนูคิดถึงเหลือเกินคนไหน
คนในกว่า ยังไม่ได้เจอเลยค่ะ
แต่จริงหนูก็สงสัยนะคะเพราะว่ามีพี่ท่านหนึ่งที่พี่ขวัญก็เคยเจอ
เขาก็มาสัมภาษณ์บอกว่าเป็นอดีตลูกศิษย์มา ยี่สิบสามสิบ ปีเขารู้ดีมากเลยนะคะพี่
เขาแบบคือให้ความเห็นทุกอย่างเนี่ยหนูเอาถามจริงพี่คิดว่าเขารักหลวงพ่อธรรมชโยไหมคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขามีความเห็นที่ดูรู้ดีทุกอย่างเลย
แต่อยากบอกตรงนี้ว่าไม่จริงสักอย่างเลยค่ะ
เพราะหนูเป็นคนที่ถึงแม้ว่าหนูเข้าวัดมาห้าปี

หนูรู้ความเป็นจริงและหนูเป็นคนที่ดีขึ้นมาได้ด้วยวัดนี้
หลวงพ่อสอนให้หนูรู้จักรู้จักธรรมะ
รู้จักการนั่งสมาธิรู้จักการรักษาศีล
รู้จักการนั่งเจริญภาวนาทุกอย่าง

หนูมั่นใจค่ะว่าสิ่งที่หลวงพ่อเป็นอยู่ตอนนี้

สิ่งที่คุณสาธิดาพูดเดี๋ยวเราจะถามกันช่วงหน้า

เพราะสิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหายังเชื่อและศรัทธาอยู่
คนถามมาตลอดว่าคุณไม่รู้จริงเหรอ
ว่านั่นน่ะไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนสักครู่ค่ะ

ความเชื่อความศรัทธาในตัวของเจ้าอาวาสแล้วเนี่ยนะคะ

ที่เป็นที่มาแม้กระทั่งใน สงฆ์กันเอง
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์คำสอนกันนะคะ

ว่ากำลังรู้ในสิ่งที่ถูกบิดเบือน
จากต้นฉบับอยู่นะคะ

ค่ะ ห้า ปี อันนี้ขอขยายนิดนึงว่าก่อน ห้า ปีเนี้ย

ซึ่งหนูก็ตามสื่อนี่แหละอยู่ในกลุ่มเฟซบุ๊ค
ที่เขาแอนตี้วัดพระธรรมกายด้วยนะ

แต่หนูก็เลือกมาวัดนี้เพราะหนูอยากรู้
เพราะว่าเอหิปัสสิโกจงมาดูเองเถิด
นี่คือสิ่งที่คำพระพุทธเจ้าท่านสอนว่า
อยากรู้อะไรอย่าเชื่อคนอื่น

หนูมาดูวัดสิ่งหนึ่งที่หนูประทับใจคือเรื่องของความสะอาด
นั่งสมาธิไม่เคยมีที่ไหนเงียบขนาดนี้

ซึ่งคำสอนของพ่อซึ่งที่ตอนนี้เขาด่ากันหนึ่งเลย
เนี่ยทำบุญจนหมดตัวซื้อสวรรค์ใช่ไหม
ซึ่งหนูขอบอกค่ะที่นี่ไม่มีหมดตัว
มีแต่หมดใจ เพราะตังค์ก็อยู่ในกระเป๋าเรา
หลวงพ่อไม่มีอำนาจที่จะมาพูดหวานล้อมให้คุณทำเงินจนหมดตัวได้หรอก
นอกจากวิจารณญาณของคุณน่ะมันน้อยเองหรือเปล่าที่คุณทำจนหมดตัว
แต่สำหรับหนูหนูมีน้อยหนูมีบาทสองบาทหนูก็ทำหมด
หลวงพ่อยังมีโครงการเลยทำหนึ่งบาทปลื้มพันล้าน
คือให้ปลื้มเหมือนเราทำเป็นพันล้านแล้วเราก็หยอดบาทนึงได้

ก็มีค่ะก็วัดนี้มีตั้งแต่หนึ่งบาทจนถึงเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน
เหมือนอย่างคุณสุภาชัยก็ไม่ใช่เยอะที่สุดนะคะ เยอะกว่านี้ก็มีอีกค่ะ
เพราะพี่ดูสิ่งก่อสร้างในวัดแต่ละอย่างดิ

คิดว่าวัดควรจะต้องมีสิ่งก่อสร้างเหล่านั้นไหม
จำเป็นค่ะ เพราะว่าเพื่อในการขยายงานพระพุทธศาสนาไปทั่วโลก

สร้างวัดใหญ่เพราะถามถ้าย้อนไปในสมัยพุทธกาล
วัดเชตะวันใหญ่กว่านี้อีกนะคะ
ฉันไม่ได้เกี่ยงเรื่องของความยิ่งใหญ่นะคะ

คือมันบางคนงงว่า
พิธีกรรมเสื้อผ้า

วิธีการมันมาจากไหนเนี่ย อ๋อหมายถึง

ต้องถึงขนาดนั้นเลยหรือตั้งคำถามหรือเปล่า?
ใช่หนูก็คิดตอนแรกมันเวอร์ไปหรือเปล่า

อ้าวเราก็ได้มาศึกษาในตามพระไตรปิฎก
ซึ่งในสวรรค์ต่างๆ ในเรื่องของทิพยสมบัติอะไรต่างๆ
มันมีระบุอยู่จริงอยู่ในพระไตรปิฎก
ซึ่งคนต่างในสังคมที่เขามายุมาแห่มาด่าติชินนินทาแต่ละอย่าง
คือทุกวันนี้สังคมมีแต่คนต้องการจะเรียกร้อง
เนี่ยอยากได้อย่างนี้อยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้

ซึ่งวัดพระธรรมกายทำจริงทำทุกอย่างจริงตามพระไตรปิฎกทุกอย่าง
เพราะว่าวัดเนี่ยถูกวางแผนด้วยพระไตรปิฎกเป๊ะแต่คนไม่ค่อยอ่าน
ถ้าไม่เป๊ะไม่งั้นวัดพระธรรมกายคงไม่มีพระภิกษุนะคะ
ที่สอบได้ประเรียนธรรมมากที่สุดในประเทศ
ซึ่งบทเรียนนะคะบทแบบสอนก็แบบเดียวกันทุกวัด
จะมาหาว่าบิดเบือนคำสอนเนี่ยหนูว่าอันเนี้ยอคติไปหน่อยหรือเปล่าคะพี่ขวัญ อืม

นี่หนูถามฝากไปนะคะหนูฝากถาม ไป คุณ

คือ วิธีการแสดงออกของวัดในหลายรูปแบบเนี่ย
ศิษย์ลูกหาเคยคุยกันไหมว่าบางทีมันก็อธิบายยาก
โดยเฉพาะกับคนนอกก็ได้นะคะเพราะว่าคนในอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร
หรือแม้กระทั่งคำสอนบางอย่างหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ออกมาเป็นข่าว
คือเราเอกใจบ้างไหมเราสงสัยในคำของหลวงพ่อบ้างไหม
ไม่เคยสงสัยเลย เพราะว่าสิ่งที่หลวงพ่อสอนก็คือนำมาจากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าล้วนๆเลย
แล้วก็หาศึกษาได้ในพระไตรปิฎกอย่างที่บอกแล้วนะคะว่าหลวงพ่อท่านนำคำสอนจากพระไตรปิฎกมาย่อยให้เราเนี่ยเข้าใจง่าย
ลูกศิษย์ของหลวงพ่อมีตั้งแต่อายุสามขวบก็มีสองขวบก็มี
ตั้งแต่อยู่ในท้องก็ ยังมี ตั้งอยู่ในท้องก็มีจนไปกระทั่งเก้าสิบเป็นร้อยก็มี
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยทุกเพศทุกวัยสามารถศึกษาธรรมะได้ และถ้าจะยกธรรมะแบบยากๆมาสอนเด็กๆ มาสอนคนที่สูงวัยแล้ว บางทีเขาก็เข้าใจยาก
แต่สิ่งที่หลวงพ่อนำมาสอนเนี่ยมันสามารถทำได้ทั้งทานศีลภาวนา แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
หลวงพ่อบอกว่าถ้าเรามีความปลื้มทำบาทเดียวแล้วปลื้มเราก็จะได้บุญมาก ไม่จำเป็นต้องทำบุญเยอะ
แต่ที่มีคนทำบุญเยอะก็เพราะเขามีความศรัทธา แล้วก็อยากที่จะขยายงานพระพุทธศาสนาด้วย
อย่างเมื่อสักครู่บอกว่าทำไมจะต้องสร้างอาคารใหญ่โตมโหฬารได้ใช้ไหม
ขอบอกว่าณเวลานี้แทบจะไม่พอใช้แล้ว เพราะว่าคนเริ่มจะมากันเยอะขึ้น มาจากต่างประเทศด้วย ในประเทศด้วย
และตอนนี้ก็ต้องยิ่งขอบคุณสื่อมวลชนทุกทุกแขนงเลยนะคะ ที่ทำให้มีคนรู้จักวัดพระธรรมกายเยอะขึ้นใช่ค่ะ
แล้วก็เข้ามาศึกษาหาความจริงแล้วก็มาพิสูจน์กันด้วย

บุญเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของเรา เพราะว่าทุกลมหายใจของเราเนี่ยมันต้องอาศัยบุญ เรามีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะบุญหล่อเลี้ยง
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สั่งสมบุญอยู่บ่อยๆ บุญของเราก็จะหมด เมื่อบุญหมดเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ

หลวงพ่อพูดว่าการทำทานทำให้เรานั้นเอ่ออิงมาจากพระไตรปิฎกก่อนเลยนะคะว่าทำทานทำทำให้เรามีทรัพย์สมบัติอ่าเพราะว่าตามคำสอนจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยอ่า
แล้วหลวงพ่อบอกว่าการที่ทำบุญแล้วเนี่ยเราทำให้เราเนี่ยนะคะมีความสุขความสำเร็จในชีวิต
การบริจาคการทำบุญนี่มันเชื่อมโยงกันยังไงในวัดพระธรรมกายคะสิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาเข้าใจเพราะคนข้างนอกเข้าใจว่าเอ๊ะต้องให้เยอะไหมถึงจะได้บุญมาก

ล่าสุดหลวงพ่อชวนลูกๆทำบุญ

ในการที่จะบริจาคช่วยเป็นสาธารณกุศลด้วย
ไม่เฉพาะในพระพุทธศาสนา
ผู้ที่ ประสบอุทกภัยน้ำท่วมไฟไหม้ต่างๆอ่า

หลวงพ่อก็ให้ลูกๆเนี่ยร่วมกันบริจาค
เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ตกยากตกทุกข์ได้ยาก

ว่าใครบริจาคเท่าไหร่จะเรียกว่าอะไร

พอหนูไปถึงคืออยากนั่งตรงไหนก็นั่งได้
มีป้าแม่ที่เขามาจากต่างจังหวัด

เสร็จปุ๊บเขาก็นั่งตรงด้านหน้าเลยก็ได้
ไม่มีใครแบบจะมาแบ่งวักกักเกณฑ์
แต่หนูมองว่าการที่คนทำบุญมากแล้วก็ได้นั่ง
เป็นประธานนำกล่าวเป็นอะไรก็แล้ว

เพราะว่าเขาทำมากเพราะว่าเขาปลื้มมาก
ก็คือเขาตัดกิเลสออกจากใจได้มาก
เขาก็เลยได้อยู่ได้เป็นประธานกล่าวอะไรก็แล้ว
แต่อันนี้มันก็เป็นจุดที่สมควรในการที่เขา
แต่ถ้าเกิดเราทำบุญเราก็ค่อยสั่งสมบุญไปเรื่อย
แล้ววันหนึ่งมีโอกาสเดี๋ยวเราก็ได้ไปกล่าว
จริงหนูก็เคยเป็นประธานเก่าแบบที่ไม่ต้องทำก็มี
ก็แล้วแต่มันไม่ได้ยึดกันที่เงินนะคะ
ว่าธรรมะต้องนั่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น
ซึ่งหนูว่าทุกวัดมีหมดค่ะ

ประธานกระถิ่นต้องมียอดหนูว่าทุกที่เป็นหมดค่ะ

วัดพระธรรมกายทำกระถิ่นทีนึงยอดต้องเท่าไหร่คะ

แล้วแต่ว่าจะมีพลังศรัทธาญาติโยมมาแต่ละปีเท่าไหร่
หลวงพ่อพูดเรื่องนิพพานว่ายังไงบ้างคะคุณกันนิกา

ยาว หนูว่า จะไม่จบ เอาแบบสั้นค่ะเอาแบบสั้นค่ะ นิพพานแบบสั้นๆเลย
ก็คือที่สุดของการที่เราปฏิบัติธรรมแล้วบรรลุเข้าถึงพระนิพพาน
ซึ่งเราไม่ไปกันชาตินี้หรอกค่ะอีกยาวไกลเลยค่ะ
เพราะพระพุทธเจ้าก็สร้างบารมียี่สิบอสงไขยกับแสนมหากัปกว่าจะถึง
ซึ่งเรานี่ยังไม่รู้ถึงถึงกลับบ้างหรือยังนะคะ
ก็คือให้เราทำความดีทุกพบทุกชาติที่เราเกิดมา
เพราะเราเกิดมาเพื่อสร้างบารมีหลวงพ่อสอนตลอดว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี
มีที่ที่ต้องไปไหมคะมีที่ที่จะได้ไปไหมคะ
ก็ที่ชอบพูดใช่ไหมคะว่าที่พักระหว่างทางคือดูสิตบุรี
ซึ่งคนหลาย ๆ คนก็จะบอกอ๋อดุสิตทำไมต้องไปที่นี่ที่นี่ที่นั่น
เพราะว่าตามพระไตรปิฎกเนี่ยดุสิตได้กล่าวไว้ว่า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่จะลงมาเกิดสร้างบารมี
ที่เราเรียกว่าพระบรมโพธิสัตว์ก็จะอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิต
ที่ทำไมหลวงพ่อที่อยากจะให้มาอยู่ชั้นนี้
เพราะปลูกฝังให้ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ย
ให้สวมหัวใจเหมือนพระบรมโพธิสัตว์เหมือนเราเนี่ย
ก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งตำแหน่งพระพุทธเจ้าเป็นตำแหน่งของกลาง
ใครๆก็สามารถเป็นได้ ซึ่งเราสามารถตั้งจิตปรารถนาตรงนี้ได้
และให้เราไปพักระหว่างทาง ระหว่างก่อนที่เราจะลงมาเกิดสร้างบารมีใหม่ในชาติถัดไปค่ะ
ฉันไม่ได้แย้งใดนะคะแค่ถามในสิ่งที่คนอยากจะฟังจากลูกศิษย์เอง
ว่ารับรู้มาสื่อสารมาแบบไหนนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติจะให้คนมาแย้งกัน
คนที่รู้มากกว่าดิฉันอีกแบบนึงนะคะขอคำถามสุดท้ายคุณกันนิกา
ศิษย์ลูกหาเชื่อไหมเรื่องที่หลวงพ่อค่อนข้างจะดูแลตัวเอง
โดยเฉพาะการนวดน่งนวดหน้าแล้วก็โอ้แบบคือ เนี่ยคือมันไม่ใช่เรื่องลับแล้ว
มันไม่ใช่เรื่องที่จะพูดไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะเรื่องพวกนี้ลูกศิษย์ลูกศิษย์รู้สึกยังไง
เชื่อไหม อ่า ไม่เชื่อเด็ดขาด อ่าเพราะว่าหลวงพ่อท่านก็เป็นอย่างนี้ของท่านอยู่แล้ว
และยิ่งท่านได้นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมความผ่องใสก็บังเกิดขึ้นบนใบหน้า อ่า

คือเอาง่ายๆแทนที่จะมาโฟกัสในเรื่องของผิวพรรณวรรณะผ่องใสหนูหนูขออนุญาตนะคะ

ต้องมามองในเรื่องของท่านปฏิบัติจริงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ถ้าท่านยังมาห่วงสวยห่วงงามห่วงเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก
คงไม่ตัดสินใจทิ้งชีวิตทางโลกมาบวชหรอกค่ะ
ดิฉันให้จบไว้แค่นี้คำตอบจะขึ้นอยู่กับผู้ชมเอง
ว่าจะรู้สึกอย่างไรกับคำตอบเชื่อหรือไม่กับคำตอบ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการ

เวลาอาจจะสั้นไปค่ะคุณผู้ชมค่ะและไม่ใช่เวทีที่จะลองถกกันนะคะ
ว่าคำสอนตกลงจริงไม่จริงเท็จไม่เท็จนะคะ
ต้องมีเวทีอื่นที่ยาวกว่านี้แล้วก็ต้องเป็นโอกาสอื่น

ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชร